มีเรื่องราวของเจ้าบัวน้อยครับลิงกอลิล่า
หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับอยู่ที่ห้างพาต้านะครับด้านบน
ล่าสุดครับสวนสัตว์พาต้าเนี่ยตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสน
บอกว่าปล่อยบัวน้อย
ถ้าภาษาอังกฤษก็คือใช้คำว่าฟรีบัวน้อยครับ

แบบนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
บอกว่าจะต้องจับตัวคนที่ก่อเหตุนี้มาดำเนินคดีให้ได้
รวมถึงจะดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ต่อต้านและบุกรุกด้วยนะฮะ

มี ห้า คนบุกรุกพื้นที่ห้างพาต้าครับ
ปีนสะพานลอยข้ามเข้ามาที่ขอบอาคารชั้นสามด้านหน้าห้าง
แล้วพ่นสีใส่ผนังอาคาร
ข้อความเหมือนกับเชิงต่อต้าน
ต้องการให้ปล่อยตัวบัวน้อยลิงกอลิล่า

อย่างที่บอกว่ามีหลายภาษาด้วย

ออกแถลงการมีประมาณสักหกหน้ากระดาษ
บอกว่าบริษัทถูกละเมิดสิทธิ์มานานแล้ว
มีนักอนุรักษ์บางคนฉวยโอกาส
ต่อต้านสวนสัตว์พาต้าให้ข้อมูลมอมมัมเยาวชน
บอกว่าบัวน้อยเนี่ยทุกข์อย่างนั้นทรมานแบบนี้
สวนสัตว์ยืนยันว่าดูแลบัวน้อยเป็นอย่างดี
แล้วที่ผ่านมาก็เพิ่งจะทำความเข้าใจจากแถลงการให้ประชาชนได้รับทราบ
ประมาณสักสี่เดือนก่อนที่ออกแถลงการออกมา
คนก็เพิ่งจะเข้าใจแล้วก็รับรู้ที่มาที่ไปของบัวน้อย
และเหตุผลทำไมจะต้องดูแลบัวน้อยแบบนี้

แม้ว่าบริษัทจะประสบปัญหาขาดทุน หรือมีการตั้งราคาบัวน้อย สามสิบ ล้าน
เขาก็มีการแถลงชี้แจงมาแล้ว
การต่อต้านครอบครองบัวน้อยเนี่ยเขาบอกว่า
เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี
กลุ่มคนดาราเซเลปนักอนุรักษ์
ของบัวน้อยเป็นอย่างดี และตรวจสอบชีวิตของบัวน้อยอยู่อย่างสม่ำเสมอนี่นะฮะ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่กลุ่มที่มีการกล่าวหาระบุเอาไว้
ดังนั้นครับตอนนี้เขาตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทให้กับคนที่ให้เบาะแส
หากรู้ว่าใครทำผิดให้เบาะแสมามีรางวัลนำจับให้
หรือใครเป็นผู้บงการแจ้งบ่อแสไปได้นะครับ
นี่นะฮะ บริษัทบอกว่าจะเอาผิดอย่างจริงจังกับเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ